ติดตามบ้านเราเนี่ยยังไม่มีเลนส์จักรยานที่แบบชัดเจนนะนะ
คุณพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็อ่านข่าวอุบัติเหตุ

ล่าสุดเนี่ยคนขี่จักรยานเสียชีวิตนะคะเป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
เพราะอะไรรถบรรทุกมาเฉียวชนค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยตอนประมาณตีสี่กว่าเนี่ยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบจุดตรงนี้โอ้โหไปถึงเนี่ยนะ
เจอจักรยานแล้วก็ร่างคนขี่นะคะ
คือนายธวัฒน์พมรอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
จุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดบนถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพ
แล้วจากการสอบถามคนในพื้นที่เนี่ย
คนในพื้นที่เขาก็บอกบอกว่าคุณตาธวัฒน์เนี่ยจะออกมาปั่นจักรยานประจำเลยตอนเช้า
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะก็เจอพวกเศษชิ้นส่วนของรถเห็นไหม
เนี่ยที่มันหลุดมาแตกอยู่เนี่ยอยู่ที่ถนนด้วย
ส่วนคนขับรถค่ะคนขับรถบรรทุกคือนายพนมวงศาเนา
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะว่าผมเนี่ยขับรถมาจากสกลนคร
ผมจะไปส่งเชื้อเห็ดที่นครศรีธรรมราช
ทีนี้ระหว่างทางก็แวะอะแวะกินกาแฟหน่อยที่ปั๊มครับ
ออกจากปั๊มได้แป๊บเดียวไม่ถึงโลอะ
ขับมาจนถึงตรงนี้เห็นรถจักรยานของคุณตา
จู่เสียหลักเซเข้ามาหารถของเขา
คือเขาเล่าแบบนี้เห็นคุณตาขี่อยู่นะ
ขี่อยู่ด้านหน้าชิดไหลทางนี่แหละ
แต่คุณตาเหมือนกำลังยกตัวเหมือนโยกก้นนะคุณ

ทีนี้ตัวคนขับรถบรรทุกเบรกไม่ทัน

แล้วพอลงมานะก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างของคุณตา

แล้วเดี๋ยวจะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วยนะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกคุณตาเขาขี่ตรงนี้เป็นประจำเนาะท้ายที่สุดก็มาเสียชีวิตนะฮะบ้านเรายังไม่
จักรยานก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่ด้วย